ส่วนอุบัติเหตุที่จะเล่าต่อไปนี้
ใช้คำว่าอีกแล้วและอีกแล้ว

อีกแล้วที่สองคือจุดชนตรงทางม้าลาย

คุณผู้ชมกล้องวงจรปิดจับภาพได้นะคะ
เดี๋ยวดูนะคะนี่เดินมาแล้ว
โดนชนนี่ล้มทั้งยืนเลยนะคะ

งงไหมผิดทั้งคู่ ผู้หญิงเขาผิดได้ไงอะ

คุณผู้หญิงท่านนี้คนที่โดนชน
ชื่อว่าคุณดวงเดือนอยู่รักษา

ตรงจุดเกิดเหตุตรงนี้หน้าโลตัส

เธอให้สัมภาษณ์ได้นะคะถูกดอม

จอดรถทับทางม้าลาย

ข้ามตรงจุดจอดรถตรงทางมาลายที่เธอจอด

ไปทำธุระที่ธนาคารแต่ว่าลืมบัตรประจำตัวประชาชนก็เลยเดินย้อนกลับมา
จะไปเอาบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ
จะไปเอาที่รถอะเนี่ยรถคันขาวอะนะคะ

แต่ยังไม่ทันถึงรถเลยจู่ก็มีรถมอเตอร์ไซค์พุ่งมาชนอย่างจัง
เธอบอกว่าจำได้เราว่าคนก่อเหตุที่ขับรถมาชนแล้วหนีเนี่ย
เป็นวัยรุ่นอายุประมาณยี่สิบปี
ชนแล้วก็หนีไปเลยไม่จอดรถมาดูอะไรเธอเลยนะคะ

ฟกช้ำดำเขียวแผลถลอกที่แขนที่ขาบริเวณหลังก็ปูดบวมด้วยนะคะ
โชคดีมากศีรษะกระแทกพื้นไม่ถึงขั้นกระโหลกร้าวนะคะ
แต่บวมปูดค่ะคุณผู้ชมแล้วเธอก็บอกว่าปวดด้วยนะคะ
ล่าสุดไปแจ้งความไว้แล้วที่โรงพักบางรกรรม
อยากให้ตำรวจเร่งติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ยอมรับในส่วนของเธอก็ผิดเหมือนกัน
จอดรถทับทางม้าลายส่วนคนขี่รถมอเตอร์ไซค์ที่ชนแล้วหนี
จะมีความผิดฐานขับรถประมาทเฉียวชนผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บ
แล้วไม่ยอมหยุดให้การช่วยเหลือชนแล้วหนีเนี่ยมีโทษนะคะ
โทษจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกินสองพันถึงหนึ่งหมื่นบาท

อย่าไปจอดรถทับทางมาลายนะคะแล้วก็คนที่ขี่รถเห็นทางมาลาย

อย่าลืมว่าถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุเนี่ยหยุดให้ความช่วยเหลือด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ